วันนี้นะคะอยู่ในช่วงของอากาศเย็นในเดือนพฤศจิกายน
หลายคนก็เตรียมตัวที่จะไปเที่ยวสัมผัสอากาศหนาวเย็น
โดยเฉพาะที่ภูทับเบิกในจังหวัดเพชรบูรณ์ ค่ะ
ใครที่มุ่งหน้าไปเที่ยวตรงนี้เนี่ยได้สัมผัสอากาศเย็นกันแน่นอน
แต่ว่าการเดินทางไปค่อนข้างจะลำบาก
แล้วก่อนหน้านี้เมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนก็มีเหตุรถปิกอัพ

แล้วล่าสุดนี้กล้องหน้ารถก็เผยออกมาถึงวินาทีที่รถเนี่ยเกิดอุบัติเหตุ

เป็นมืดนะคะช่วงเกิดเหตุอยู่ตอนแบบมืดเลย

แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นนะคะนี่
วินาทีที่แบบลงไปในเขาในเหวที่อยู่ด้าน

เขาขับไปเรื่อยกลางดึกแต่ว่าไปเกิด
อุบัติเหตุตกเขาลึก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร

พฤศจิกายนที่ผ่านมาบริเวณเขาภูทับเบิกนะคะ

นาทีชีวิตตกทับเบิกขอให้เป็นอุทาหรณ์
บันทึกไว้อีกครั้งเช็ครถกันให้ดีก่อนเที่ยวนะครับ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บสามรายนะคะ

คุณผู้ชมลองดูภาพข่าวนี้ดี
ดีเดี๋ยวทีมข่าวเนี่ยนะคะเอาสภาพจริงให้ดูตอนกลางวัน
ไม่เห็นเมื่อสักครู่นี้เหมือนจะไม่ลึก

นะคะแล้วอยู่ในสภาพแบบนี้เพราะว่าไปเจอต้นกล้วยเนี่ยอยู่ข้างหน้า
ซึ่งเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เนี่ยชะลอรถเอาไว้ได้

ลดแรงกระแทกได้เป็นภาพจากสถานที่จริงนะคะ
จุดเกิดเหตุลักษณะของรถที่ขับมาเส้นทางเป็นแบบนี้
ลงเนินมาแล้วก็หลุดไปตามภาพข้างหน้านั้นคุณผู้ชมเป็นเหว หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร
เหตุการณ์นี้ตำรวจไปสอบปากคำคนเจ็บนะคะ
เป็นชายสองรายหญิงหนึ่งราย
เขาเล่าให้ตำรวจฟังว่าขณะเตรียมตัวเข้าที่พักที่รีสอร์ทที่เขาจองไว้อะ
คนขับรถก็ขับลงเนินที่ชันแล้วก็ใช้เบรกต่อเนื่องตลอด
ทีนี้อยู่เบรกเกิดไม่ทำงานนะคะ
เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นเกียร์ว่างเพื่อที่จะเข้าเกียร์อื่น

เพราะว่ารถเนี่ยไหลลงเขาอย่างรวดเร็ว
จนมาถึงสามแยกทางลงเขา
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยซ้ายมือเนี่ยมีคนอยู่
ขวามือเนี่ยเป็นบ้านพักของรีสอร์ท
เขาก็เลยหักหลบลงช่องว่าง
แล้วทีนี้ไม่รู้ว่าช่องว่างที่เขาลงไปเนี่ยเป็นเหวลึก
ก่อนที่รถจะไปชนแล้วก็ไปกระแทกกับต้นไม้
แล้วก็ลอยเหินไปชนหลังคา
ช่องตรงนี้ที่ลงไปพอดิบพอดีเลยนะคะ
ลงไปข้างล่างนะคะไปชนต่อกล้วยอย่างที่บอก
ตอกล้วยเนี่ยเป็นจุดสำคัญเพราะว่าทำให้รถในชะลอความรุนแรง

คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์จริง
เพราะว่าทุกคนที่ประสบเหตุบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า

แล้วถ้าไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยล่ะ ถ้าเหวลึกกว่านี้ล่ะ

ว่าคุณเวลาคุณขับรถลงเขาลงเนินลงจากที่สูง
ห้ามเข้าเกียร์ว่างเด็ดขาด

แล้วเคสนี้คือเข้าเกียร์ว่างไงแล้วเปลี่ยนเกียร์ไม่ทัน